ฮึบหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยลูก หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
ประกาศว่าจะให้รางวัลนำจับกับคน ชี้เบาะแส ยังให้อยู่ไหม
ครับผมส่วนส่วนของผมก็ยังยืนยันอยู่ครับ โอเคผมนะชื่อประยูนขันขาวนะ
ผมรู้ว่าใครคือคนร้ายนะ โอเค ชื่อผมเบอร์โทรศัพท์มีแน่นะ
คุณมาก นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันเลยนะ คุณผู้ชมครับเรื่องราว
ของลุงพลในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็ยังคงเป็นที่สนใจนี่
เป็นพาดหัวด้านหลังของเรา นะฮะวันนี้เขามีการ ค่ะ
ฆ่าหัวคนร้ายฆ่าน้องชมพู่เป็นคดีดัง
ซึ่งเราต้องต้องจับตากันต่อถึงแม้
ของคดีนี้ก็สู้คดีกันต่อจริงจริงแล้วเรื่องของการบายสีเนี่ย
ตั้งแต่ลุงพลได้ประกันตัวออกมาจากศาลในครอบครัวก็มีการบายสีผูกข้อไม้ข้อมือไปแล้วหนึ่งรอบ
นะฮะแต่ว่าล่าสุดวันนี้ที่บ้านกอกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ย
ก็มีชาวบ้านที่บ้านกอกมีบรรดายูทูบเบอร์เขาจัดพิธีบายสีสู่ขวัญบายสี
ขวัญให้กับลุงพลอีกรอบนึงค่ะนะฮะเป็นการเรียกขวัญกลับคืนมานะฮะ
บรรยากาศเป็นอย่างไรนี่นักข่าวยืนรออยู่แล้ว
ติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดีรายงานสดมาจากบ้านกกอกครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าสบายใจขึ้นไม่ทราบว่าที่บ้านของน้องชมพู่นั้นมีพิธีกรรมอะไร
แต่ลุงพลบอกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ดีเชื่อว่าที่บ้านของแม่ชมพู่
แล้วก็ที่บ้านของลุงพลก็น่าจะมีพิธีที่คล้ายกันนะคะซึ่งเราต้องบอกว่ากับพิธีที่มีการเรียกขวัญในวันนี้
มีผู้เท่าผู้แก่ของบ้านกกอกรวมไปถึงพ่อและแม่ของป้าแตนพ่อและแม่ของลุงพลแล้วก็พ่อของป้าแตนมาร่วมงานด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูพิธีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะว่ามีพิธีเรียกขวัญอย่างไรบ้างค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะประมาณแปดนาฬิกาค่ะได้มีพิธีใบ้สีสู่ขวัญ
โดยผู้เท่าผู้แก่ของบ้านกกอกตะบนกกตุมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้ก็นำโดยนายผ่องนางวิพาวิพาพ่อและแม่ของลุงพลนะคะรวมไปถึงนายชาญหลาโพนางจุไรพรหลาโพณตายหรือว่าณตาย
พ่อแล้วก็น้องสาวของป้าแตนนะคะมาร่วมงานด้วย
เราสังเกตเห็นว่ามีชาวบ้านกกอกแล้วก็ชาวบ้านกกตูมมาร่วมกว่ายี่สิบคนนะคะ
รวมไปถึงกลุ่มยูทูปเปอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพลมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาก็ร่วมพิธีด้วย
ซึ่งพิธีบายสีสู่ขวัญวันนี้มีน้าตายมาเตรียมการตั้งแต่ช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมตาม
มีข้าวเหนียวนึ่งสุรากลั่นไข่ไก่ต้มแล้วก็ไก่ต้มทั้งตัวด้วยจากนั้นก็จะมีได้ผูกข้อมือนะคะ
ซึ่งถูกเตรียมมาโดยย่าอาชิเพื่อที่จะมีการประกอบพิธีค่ะ
พิธีนั้นก็เริ่มจากพ่อและแม่ของลุงพลพ่อของป้าแตนน้องสาวของป้าแตน
ซึ่งพิธีใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
หลายคนที่มาร่วมงานเชื่อว่าเมื่อผ่านพิธีนี้ไปนะคะ
ก็จะทำให้ลุงพลนั้นรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งปวง
รวมไปถึงเรื่องไม่ดีต่างด้วยนะคะ
เมื่อเสร็จพิธีค่ะนายชัยพลวิพารวมไปถึงนางสมพรหลาโพ
ลุงพลและป้าแตนนะคะก็ออกมาพูดกับสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์
ประมาณห้านาทีนะคะบอกว่าสบายใจขึ้น
หลังจากประกอบพิธีเรียกขวัญโดยมีพ่อและแม่
แล้วก็รวมไปถึงทนายความร่วมพิธีด้วย
ซึ่งเป็นพิธีที่เชื่อกันมาแต่โบราณนะคะ
ส่วนที่บ้านของแม่น้องชมพู่ผู้สื่อข่าวก็ถามเหมือนกัน
ว่าที่บ้านแม่ชมพู่เนี่ยมีงานทราบหรือไม่นะคะ
ลุงพลบอกว่ามีงานเรียกขวัญผูกแขน
เป็นเรื่องดีเชื่อว่าคงทำแบบเดียวกัน
แล้วก็เป็นประเพณีที่ดีของชาวภูไทย
พร้อมกับย้ำว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นเกษตรกรตามปกติค่ะ
ส่วนที่นายศิราเจนจาคะเตรียมลงพื้นที่ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้
ก็พร้อมที่จะเข้าพบแล้วก็ให้ข้อมูล
ซึ่งมีการประสานงานกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแล้ว
ส่วนเรื่องของลูกทุ่งชื่อดังที่ออกมาตั้งข้อสังเกต
ในวันเกิดเหตุของลุงพลนะคะ
วันนี้ลุงพลปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ

ก็มีความอบอุ่นมากยิ่ง
ขึ้นครับครับก็เห็นชาวบ้านเข้ามาร่วมก็
ก็ยังมีคนที่ให้กำลังใจเราอยู่ครับส่วนเรื่องกรณี

ครับ โอเคค่ะได้ค่ะก็ตอนนี้หลังจากนี้ต่อไปพิธีเสร็จสิ้นแล้วเราจะดำเนินการยังไงต่อไปคะกับการใช้ชีวิตยังไง ก็ ต้องเรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับช่วยไป
ถ้าเรื่องอะไรที่ผมตอบได้ผมก็ตอบครับ

พิธีใบสีสู่ขวัญของแม่น้องชมพู่
ทีมข่าวได้สอบถามจากป้าแตนหรือว่านางสมพรหลาโพ
ก็บอกว่าไม่ทราบนะคะว่าที่บ้านของแม่น้องชมพู่เนี่ยมีงาน
ขณะเดียวกันพิธีบายศรีสู่ขวัญในวันนี้เป็นความเชื่อของชาวภูไทย
ที่เชื่อว่าใครก็ตามที่ผ่านพิธีนี้จะทำให้รอดพ้นจากพรัญยันตราต่างรวมไปถึง
ก็ในงานวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นในมือนะคะ
ก็จะเป็นพระนะคะที่ ลุงพลเนี่ยนำเอามา
ซึ่งจะแจกให้ผู้ที่มาร่วมงานแจกให้กับสื่อมวลชนที่มาร่วมงานด้วย
ก็จะเป็นพระพิมพ์นางพญารวมไปถึงพระพุทธชินราชทั้งสององค์นี้ด้วยนะคะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบ้านกกอกค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
จะเห็นว่าบ้านกอกกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากเงียบไปนาน
แต่ท่าทีของลุงพลดูเปลี่ยนไปดูเบาลงดูสัมภาษณ์แบบสุขุม
เพราะมันมีเรื่องของคำสั่งในการปล่อยตัวของศาลมีเงื่อนไขด้วย
ห้ามไปพูดหรือว่าไปยุ่งเหยิงกับเรื่องของพยานต่าง
อันนี้เป็นบรรยากาศที่บ้านกกอกนะคะ เป็นส่วนของบ้านลุงพล